แต่ว่าไม่มีเวลาหรือไม่มีโอกาสไปไกลถึงเชียงใหม่

มีภูเขาสวยบรรยากาศดี

ว่ามันอยู่ที่จังหวัดนครราชศรีมาจ้า

พาไปสถานีรถไฟนครราชศรีมา

ก็จะมีมุมสวยมุมวินเทจเก๋ให้ถ่ายรูปกัน
ตอนนี้เรียกว่าเป็นที่โด่งดัง
ชื่นชอบในโลกโซเชียลมาก

สถานีรถไฟนครราชศรีมา

อย่างเช่นรางรถไฟหลายสาย
ตู้โบกี้รถไฟเก่าหัวรถไฟโบราณ
อาคารสถานีรถไฟเก่าบ้านพักพนักงานรถไฟเก่า
ตั้งแต่สมัยราชการที่ห้ากว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปีมาแล้ว

เพราะว่าช่วงนี้ก็รับปริญญากันหลายสถานที่หลายสถาบันนะคะ
ไปกันได้ตั้งแต่ช่วงเวลาบ่ายสามถึงเกือบหกโมงเย็น

ไปช่วงนี้ไม่ร้อนนะคะเรียกว่าไปแชะได้เลย
ทุกมุมสวยงามมากเลยนะคะแล้วก็ได้เรียนรู้

มาเห็นเป็นชุดนักเรียนอย่างนี้ไม่ได้โดดเรียนมานะ
เรียนเสร็จแล้วเลิกเรียนแล้วก็มาถ่ายรูปกัน
ถือว่าได้ไปเรียนรู้เรื่องของการคมนาคมไทยด้วยนะคะ
ที่สำคัญก็ต้องช่วยกันดูแลสถานที่ที่เราไปถ่ายรูปด้วย
ไม่ทิ้งขยะไม่ทำกิริยาที่ไม่เหมาะสมนะคะ